เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจกับกู้ภัยต้องเข้าไประงับเหตุผู้ชายคนหนึ่งที่คลุมคลั่ง
ถือมีดไล่ฟันคนในบ้านทุบทำลายข้าวของเสียหาย
สุดท้ายก็สามารถที่จะไปควบคุมตัวไว้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะตอนที่ดึงตัวออกมา อ่าแล้วก็ เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะฮะอ่า
แล้วก็ดึงตัวออกมาเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวพาไปรับยากินยาเขาก็บอกเขามียาอยู่แล้วแต่ความจริงแล้วเขาขาดยา
มีอาการทางจิตประสาทไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้กินยามานานแล้ว
ไม่ยอมทานยา ค่ะ อาการเลยกำเริบ นี่ครับ
ช่วงเก้าโมงกว่าวันนี้ครับในท้องที่สพทุ่งใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุเป็นขนำนะครับในบ้านหลังหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสี่ปีครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงก็เดินถือมีดไล่ทำร้ายคนในบ้าน
ทำลายข้าวของพังเสียหายไปหลายอย่างนะฮะ
กู้ภัยกับตำรวจมาถึงก็ต้องระงับเหตุนะครับ
เป็นบ้านในตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
เขาก็นั่งพูดอยู่คนเดียวนี่
เห็นไหมตำรวจบอกเอาไปไปรับยาไปรับยา
เขาก็บอกว่าผมมียาอยู่แล้ว ผมมียาผมมียาผมมียาอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าความจริงแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเขากำลังคลุมคลั่งอยู่นะครับ
ก็พาตัวไปได้นะครับพ่อของผู้ชายคนนี้บอกว่าลูกชายมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
ต้องกินยาทุกวันแต่พักหลังไม่ยอมกินยาตามแพทย์สั่ง
จนเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ
นี่ฮะกีต้งกีต้าฟาดพังเสียหายหมดนะครับ
ก่อนหน้านี้พ่อบอกว่าก็เดินถือมีดอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ย
จะทำร้ายคนในบ้านมาหลายครั้งแล้วทุกคนก็หวาดกลัวกันหมด
แต่วันนี้หนักข้อที่สุดนะฮะก็เลยต้องตามเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยระงับเหตุ